คุณผู้ชมเรามาดูอีกหนึ่งกรณีเป็นเรื่องราวที่พ่อแม่เนี่ยก็อยากจะให้สังคมตรวจสอบอีกหน่อย
ในกรณีที่ลูกประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะคะ
แต่ไปแจ้งความก็ไม่ได้มีการคืบหน้า
แต่พ่อแม่เองก็บอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อย
เพราะเชื่อว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะว่าถูกเฉียวชน
ไม่ได้ขับรถล้มแล้วก็เสียชีวิตเอง
คือนางจริยาเครือแสงอายุสี่สิบเจ็ดปี
และนายเสกสรรนุษย์เสริมหารอายุห้าสิบสองปี
สามีภรรยานี่แหละค่ะเป็นพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต
มาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
หลังจากที่นายนิติพลนุษย์เสริมหารหรือเบสลูกชายอายุสิบเก้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ
บริเวณถนนบรมราชชนนีขาเข้าเขตตลิ่งชัน
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าสิ่งที่ญาติติดใจอยู่ก็คือ
หลังจากเกิดเหตุแล้วตำรวจลงบันทึกประจำวัน
ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกหลุมถนนเสียหลักล้มเอง
คือลงบันทึกไว้ทั้งที่ยังไม่มีการตรวจสอบภาพ

กับแม่ก็บอกแบบนี้ไม่สบายใจแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางญาติได้ลงพื้นที่ไป
เพื่อสอบถามข้อมูลจากพยานแวดล้อม
จากคนที่เห็นเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุ

มีรถตู้เฉียวชนรถจักรยานยนต์
เป็นเหตุให้เสียหลักแล้วก็หลบหนีไป
ก็เลยเป็นข้อมูลที่ทำให้พ่อแม่ผู้เสียชีวิต
ไม่สบายใจอยากจะให้ติดตามเพิ่มเติม
ซึ่งทางทีมข่าวก็ได้ลงไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
บริเวณถนนบรมราชชนนานีขาเข้าเขตตลิ่งชันนะคะ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุอยู่เลนในเป็นช่องทางด่วน
แล้วก็มีเกาะกลางถนนขั้นอยู่
ซึ่งโดยปกติแล้วจะห้ามรถจักรยานยนต์ขับขี่

แต่ก็ยังพบเห็นรถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนอยู่นะคะ
ขณะที่รถยนต์ส่วนใหญ่ก็ขับมาด้วยความเร็วล่ะค่ะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามข้อมูลจากแม่ค้าขายผลไม้
ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือ

ได้ยินเสียงดังมาไกลมากค่ะ

แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะนึกว่า

จนกระทั่งได้ยินเสียงคนตะโกนว่า

เท่านั้นแหละก็รีบวิ่งไปดู

มีกลุ่มพยาบาลผ่านมาประสบเหตุพอดี
ก็เลยเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจช่วยยื้อชีวิต

กำลังช่วยเหลือกันก็มีคนตะโกนขึ้นมาอีกบอกว่าคนชน
แล้ว ก็พอหันไปดูค่ะพบรถสองสำคัญจอดอยู่นี่แหละค่ะเห็นคนขับรถกระบะลงมาดูลงมาแบบดูแป๊บๆอะค่ะแล้วก็ขับรถหนีออกไป
นี่คือเรื่องราวที่คนขายผลไม้ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังด้วย บอกว่าที่เกิดเหตุนั้นอยู่เลนใน
แล้วก็มีเกาะกลางถนนทำให้มองไม่เห็นเหตุการณ์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ได้ยินเพียงแค่เสียงรถจักรยานยนต์ล้ม แต่ก็ไม่เห็นนะว่ามีการเฉียวชนกันจริงหรือเปล่า
สิ่งที่เห็นก็คือมีรถตู้สองคันสีบรอนระบุสีได้
บอกว่าเขาชะลอรถแล้วก็หยุดดูแต่คือไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีการเฉียวชนกันจริงหรือเปล่า
แต่ได้ยินเสียงแน่อันนี้คือวินจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่บริเวณนั้นบอกมา
ทีนี้ทางด้านผู้กำกับสนตลิ่งชัน พันตำรวจเอกสุวโรจน์โชติกาญจนรัตน์บอกว่า
หลังจากที่ญาติของผู้เสียชีวิตได้มาร้องเรียนแล้วนะคะตำรวจก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
เพื่อยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นข้อที่จริงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ
ซึ่งถ้าหากพบว่ามีการชนแล้วหนีจริงแน่นอนค่ะตำรวจก็เอาผิดนะคะ
จะเร่งติดตามคู่กรณีมาดำเนินคดีทันที
เรื่อง เรื่องนี้พอเป็นข่าวแล้วเนี่ยออกสื่อแล้วเนี่ยเชื่อว่าทางตำรวจทางสนตลิ่งชังเนี่ย ซึ่ง
ต้องไปไล่ตรวจสอบไปดูกล้องวงจรปิดแล้วแหละจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
สาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรกันแน่ อืม